คุณผู้ชมคะสำหรับคนที่หลงป่าสี่คนและสุนัขอีกสามตัว
หลงป่าเข้าไปภายในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิศนุโลก
ต้องบอกว่าเสร็จสิ้นภารกิจด้วยดีนะคะ
ก็คือช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
รักษาร่างกายจนหายดีแล้วแข็งแรงแล้วกลับไปอยู่กับครอบครัวได้แล้ว
แต่ขออีกหน่อยหนึ่งค่ะเพราะว่ามีเรื่องของความลี้ลับอาถรรพ์ของถ้ำในป่าแห่งนี้
เหนือจากที่ทั้งสี่คนที่รอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
เขามาเล่าให้ฟังว่าฝันเห็นอะไรแปลกเยอะเลยตอนที่หลงป่า
แล้วก็มีเรื่องที่คนในพื้นที่รวมถึงกู้ภัยเองที่ไปช่วยเหลือในภารกิจนี้ค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับทีมกู้ภัยที่เขาเดินเท้าช่วยค้นหาคนที่เขาหลงป่าค่ะ
แล้วเขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ไปดูภาพถ้ำแล้วก็บรรยากาศป่าที่ค่อนข้างจะลึกลับหน่อยนะคะ
นี่คือภาพของถ้ำขุนอภัยนะคะ ครับ
พี่หน่วยกู้ภัยพิศนุโลกบันทึกภาพเอาไว้
ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการค้นหาช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าสิบเจ็ดพฤษภาคม
สภาพป่าที่เห็นนะคะก็เป็นเหมือนที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกมาว่าป่าทึบ

นายสามารถจำปานายประเสริฐโพสีเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพิษณุโลกหนึ่งในทีมค้นหาชุดเดินเท้า
นี่ค่ะสองคนนี้นะคะคุยกับทีมข่าวของเราเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าคืนก่อนหน้าทีมของพี่เขาเนี่ยนอนพักค้างแรมอยู่ที่ถ้ำนี้นะ
แล้วไปเจอร่องรอย เหมือนกับคนไปทำอะไรกินเช่นรอยกองไฟอะไรต่าง
แต่ไม่ใช่ของสี่คนที่หลงป่า ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นของในพรานที่เข้าป่าอะไรแบบเนี้ย
การเดินทางเข้ามามีในพรานสองคนนำทางด้วยกว่าจะเดินทางมาถึงถ้ำได้สี่กิโลนะคะ
ใช้เวลานานนะคะเพราะว่าป่าขุนอภัยเป็นป่าไม้ลำพาดมีไม้เลื้อยเครือเถาหลงอะไรแบบนี้เยอะจริง
การเดินเท้าก็ยาก ปากถ้ำสูงประมาณหกเมตรกว้างเจ็ดเมตรเป็นก้อนหินก้อนใหญ่แบบก้อนเดียวใหญ่ๆอะค่ะ
ลานถ้ำก็เป็นพื้นที่โล่งๆ ปากถ้ำมีต้นไทรรากไทรเยอะเลยรอบๆมีต้นตะเคียนด้านในมีหินงอกหินย้อยมีแอ่งน้ำเล็กๆบ้างนะคะ
ลานถ้ำเป็นลานหินกว้างเป็นถ้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในอดีตเป็นถ้ำใหญ่ค่ะแต่ว่ามีหินถล่มลงมาทำให้ขนาดของถ้ำเล็กลง
ถ้ามองแล้วถ้ำก็มีลักษณะคล้ายกับคนกำลังอ้าปากทีมกู้ภัยก็ไปพักผ่อนกัน
ทีมกู้ภัยบอกว่าตอนที่กำลังจะเข้าไปในถ้ำ กำลังจะไปนั่งพักผ่อนกันในถ้ำ พรานป่าบอกเลยว่าอย่าเพิ่ง แป๊บหนึ่งกราบก่อนต้องกราบไหว้ขอขมาก่อนนะคะทีมกู้ภัยก็เลยไม่ได้เจอเรื่องราวลี้ลับอะไร
ที่มองไม่เห็นพระอาทิตย์เลยครับ มองไม่เห็นแสงเลยครับ มันมืดมาก ต้นไม้ใหญ่มันเยอะครับ
ก็เหมือนที่กู้ภัยบอกว่าคือป่าทึบจริง
บางจุดเดินเข้าไปแทบไม่เห็นแสงลงมาที่พื้นเลย
ขณะกลางวันนะคือต้นไม้ใหญ่เยอะนะคะครับ
นายคำใสโสภาดีอายุห้าสิบสองปี
ชาวบ้านป่ามะกรูดเป็นคนที่พาทีมค้นหาเข้าไปในป่าค่ะ
ก็บอกว่าบริเวณถ้ำเป็นจุดที่ต่างจากจุดอื่นในป่าขุนอภัย
ถ้ำสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร เทียบเท่ากับต้นไม้สูงๆ
ลานถ้ำก็จะเป็นลานหินกว้างบรรจุคนได้ประมาณห้าสิบคน
ถ้าจะถามว่าถ้ำนี้ใหญ่ไหมนายคำใสบอกว่าก็ไม่ได้ใหญ่มาก
แต่ชาวบ้านนับถือค่ะว่านี่คือถ้ำศักดิ์สิทธิ์
ตัวลุงคำใสและทีมที่เดินเท้าเข้าไปเป็นชุดที่ได้ยินเสียงเคาะไม้ขอความช่วยเหลือนะคะ
แต่ก็ค้นหารอบถ้ำหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ทั้งทั้งที่ได้ยินเสียงเคาะไม้ขอความช่วยเหลือเดินตามเสียงหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เลยตัดสินใจบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ถ้ำขุนอภัยเมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคม
ว่าขอให้ค้นหาเจอเถอะถ้าเจอจะบวชให้ แล้วสุดท้ายก็เจอจริง ครับ
เข้าไปแล้วแล้วทีนี้ผมก็มานอนอยู่คืนนึง
คืนจะเจอเขานอนคืนนึงแล้วเช้าผมก็ไปนอนคืนนึง
ผมก็เลยบอกเขาว่าถ้าเจอผมจะบวชให้
แล้วก็เลยไปจุดทูบเจ็ดดอกถ้าไม่เจอวันนี้ผมก็จะไม่บวชให้
มันก็เลยเจอพอดีผมก็เลยพาทหารขึ้นไป
จุดนั้นเหลืออีกไม่ไกลจะเจอเขาแล้ว
เขาก็เลยกองอำนวยการเขาเลยให้ถอยทัพ พาทหารกลับ

ก็จะบวชพร้อมกับน้องโบ๊ทนะคะวัยสิบสี่ที่หลงป่าไป
วันอาทิตย์นี้ยี่สิบสี่พฤษภาคม
คุณผู้ชมคะถ้ำขุนอภัยมีเรื่องเล่าเป็นตำนาน
ที่ชาวบ้านพูดต่อต่อกันมานะคะเมื่อประมาณสามสิบปีก่อน
เคยมีพระรูปหนึ่งชื่อพระขุนอภัยท่านมาปรากฏทุดงในถ้ำ
กินแต่ผักไม่ฆ่าสัตว์แต่อยู่ไม่ได้ แล้วก็หายไปในป่า
จากนั้นชาวบ้านไม่เจอร่องรอยเลยไม่รู้ว่าออกจากป่าไปตอนไหน
หลังจากที่พระท่านหายไปอะค่ะถ้ำถล่มทำให้ถ้ำมีขนาดเล็กลงเล็กลง
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะเจ้าที่ไม่อยากให้ใครไปรบกวน
ก็เลยเหมือนกับถล่มปิดปากถ้ำไปเลยนะคะ
ชาวบ้านเชื่อว่าในถ้ำมีเหมือนผีป่าเป็นเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาอะค่ะ ครับ
อย่างที่เคยเล่าคุณผู้ชมไปอะค่ะว่าเจ้าหน้าที่เจอร่องรอยการกินอยู่
การเผาไฟ ที่บริเวณถ้ำ วันนี้ทีมข่าวก็เลยคุยกับน้องโบ๊ท
เด็กชายปัญญาน้อยอินวัยสิบสี่ปีหนึ่งในคนที่หลงป่านะคะ
ทีมข่าวก็เอาภาพถ้ำขุนอภัยให้น้องโบ๊ทดู
เพื่อจะถามว่าน้องโบ๊ทตอนหลงป่าเนี่ยเดินผ่านตรงนี้หรือเปล่า
หลู่อะไรที่หน้าถ้ำหรือเปล่า น้องดูภาพหน้าถ้ำ
แล้วน้องก็สายหัวเลยค่ะ ครับน้องโบ๊ทบอกจำไม่ได้
ว่าเดินไปถึงถ้ำตรงนี้หรือเปล่า เพราะทุกๆวันที่เดินในป่าเจอแต่ป่ารกทึบ ครับ
ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมตลอดทุกทิศของการเดิน ถ้าถามว่าตลอดเวลาที่หลงป่าเจอถ้ำบ้างไหม
น้องโบ๊ทบอกว่าเจอแต่ไม่ใช่ถ้ำที่ทีมข่าวของเราเอารูปให้ดู ครับ
แต่สิ่งที่จำไม่เคยลืมก็คือทุกคืนเวลานอนนอนบนดินไม่มีอะไรปูรอง

มั่งอะไรบ้าง แล้วที่เดินไปมีความรู้สึกว่ามันเป็นถ้ำ
ไปเจอถ้ำอย่างนี้เจอบ้างไหม

แบบจำอะไรไม่ได้พี่ไม่เลย
พี่มันมันยังไงไม่รู้ผมนอน มันนอนกับดินนี่แหละ

เราได้ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่เขาเคยเข้าไปในพื้นที่ป่าแห่งนี้นะ
เขาบอกว่าโอ้โหพื้นที่ป่าแห่งนี้เนี่ยบอกตรงว่าลึกลับอาถรรพ์
คนหลงป่านี่ก็มีเยอะนะอย่างคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ยบอกว่าเขาก็เคยหลงป่านะครับ
เนี่ยฮะ ป่าแห่งนี้เป็นป่าดงดิบอุดมสมบูรณ์นะครับ
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะฮะ แบ่งพื้นที่ป่าตามพื้นที่เขตต่าง
หมู่บ้านต่างเนี่ยเป็นหลายจุดเข้าได้หลายทางด้วยกัน
แต่ว่าต้นไม้ทั้งนั้นนี่ฮะยังอุดมสมบูรณ์ แล้วเต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์นะครับ
นายมานพ ธรรมยาหรือว่าพรานมานพบอกกับเราว่าป่าแห่งนี้เนี่ยน้อยคนนักที่จะเดินเข้าไปหาของป่า
คนไม่ชำนาญเส้นทางเนี่ยเดินเข้าไปยังไงหลงแน่ไม่มีทางหาทางออกมาได้อย่างแน่นอน
คือมันอาจจะเหมือนที่น้องโบ๊ทบอก เดินไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้
เวลาเข้าป่านะครับพรานมานพบอกว่า นอกจากการศึกษาเส้นทางภูมิศาสตร์แล้ว
วิธีการปฏิบัติตัวหรือเอาตัวรอดตามความเชื่อที่เขาเชื่อต่อกันมานะครับ
ก็คือต้องสวดมนต์นะอย่างนายมานพเนี่ยจะสวดมนต์ยกมือไหว้บอกเจ้าป่าเจ้าเขาว่า
ขออนุญาตเข้าไปในป่าแล้วก็บอกวัตถุประสงค์ว่าจะเข้าไปทำอะไร
อย่างเช่นจะไปเดินเที่ยวศึกษาธรรมชาติ ไปเก็บเห็ดเก็บผักเก็บผลไม้
เก็บของป่าเพื่อเอาไปกินดำรงชีพแล้วพอเข้าไปแล้วก็จะต้องไม่คิดทำในสิ่งที่ไม่ดี
อย่างเช่นอยู่เข้าไปไปตัดไปโค้น ไปแอบตัดต้นไม้อะไรแบบนี้อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ไปเด็ดนู่นทำลายนี่แบบมั่วซั่วไม่ได้
ล่าสัตว์รบกวนทำลายระบบนิเวศภายในป่าอันนี้ไม่ได้นะ
ไม่ทำอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่พูดเอาไว้ก่อนเข้าป่า
บอกจะไปเก็บเห็ดเก็บผลไม้กลายเป็นเอาปืนไปล่าสัตว์อันนี้ไม่ได้
รานมานพบอกว่าถ้าหากหลงป่าก็ต้องตั้งจิตอธิษฐาน
ขออย่าให้มีอะไรมาบดบังตาแล้วหากออกไปได้
เดี๋ยวจะเอาอาหารไปเส้นไหว้เพื่อขอขมาลาโทษ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอเจ้าป่าเจ้าเขาขอกลับบ้านอะไรมันก็มีส่วนเหมือนกัน
พอเราขอมันก็จะโล่งบนบานมั่งอะไรมั่งบางทีมันก็โล่งไปเอง
เหมือนกับเรามันวูบไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมองไม่
เห็นอะไรทาง ครับจะค้นหาอะไรเหมือนกับกลับไม่ได้มันจะไม่
มีทางทางกลับเราจะลืมอะถ้าเราไปลึกหน่อยมันก็จะลืม
ทางน่ากลัวมากป่านี้ มันเป็นป่าดงนะครับป่าดงดิบข้างใน ป่าสมบูรณ์
พรานมานพหนึ่งในพรานป่าในพื้นที่บ้านป่ามะกรูด
นะครับ นางมะลิภรรยาของพรานมานพ ก็บอกกับเรานะครับบอกว่า ก็
เคยเข้าไปในป่าเหมือนกันนะครับไม่เคยหลงป่านะแต่ก็รู้
ประวัติว่าป่าที่นี่น่ากลัวมีสิ่งลี้ลับเกี่ยวกับพูดผีเจ้า
ป่าเจ้าเขา นางมะลิบอกว่าในอดีตเคยเข้าไปเก็บหน่อไม้แล้ว
ไปเจอผู้หญิงสวมชุดไทยผมยาวแบบยาวแบบลากดินเลยอะนั่ง
ห้อยขาอยู่บนต้นมะม่วงนะฮะผู้หญิงที่สวมชุดไทยเนี่ยกวักมือ
เรียกเธอแล้วบอกว่าให้มาอยู่ด้วยกันไหม เดี๋ยวจะเอาเงิน ค่ะ
เอาสมบัติที่มีอยู่เนี่ยยกให้ทั้งหมดเลยนี่ฮะนั่งอยู่บนต้น
มะม่วงนะครับ นางมะลิบอกว่าแต่พอมองไปใต้ต้นมะม่วง มี
ผู้ชายไม่สวมเสื้อนุ่งโจงกระเบนสีน้ำตาลรัดเข็มขัดนาค
มายืนมองอยู่ทำท่าเหมือนแบบยืนรอรับเท่านั้นแหละด้วยความ
กลัวไม่ไปแล้วฮะไม่ไปแล้วนะครับก็เลยบอกกับผู้หญิงที่อยู่
ต้นมะม่วงบอกว่าไม่ไปแล้วจะกลับบ้านแล้ว พูดเสร็จรีบ
หันหลังแล้วก็เดินออกมาทันที นี่ฮะ ก็เลยไม่ไม่หลง อืม ค่ะ
เข้าไปแล้วไม่หลงป่า นอกจากนี้นะครับนางมะลิบอกว่าที่
ป่าแห่งนี้เคยมีพระทุดงจากต่างถิ่นเข้าไปนั่งทำสมาธิ
หลังจากเข้าไปแล้วไม่มีใครเห็นพระรูปนี้กลับออกมาอีก
เลย ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็เลยเชื่อว่า พื้นที่
ป่าแห่งนี้มีสิ่งลี้ลับอาถรรพ์อยู่จริง
ก็เป็นคนเชื่อแหละนะเคยเห็นผีมาก่อนเนอะแงนขึ้นไปก็มีจ
จริงเป็นผู้หญิงเนอะ ช่วงนั้นอายุแกก็ประมาณสี่สิบต้นต้นเนอะ
ผู้หญิงที่เป็นผีนุ่งสบาย ชุดไทย เป็นผู้หญิงผมยาวลาก
ดินเลยเขาบอกว่าลูกมาหาแม่ก่อนมาเอาตังค์มีกระเป๋าใหญ่ใหญ่
บอกว่าไม่เอาละ พ่อสอนบอกว่า ถ้ามึงเห็นผีมึง
อย่าวิ่งหนีนะเดี๋ยวไข้หัวโกน เพื่อนกันมันวิ่งหนีใช่ไหม
ไหมไข้หัวโกนเลยเขาบอกว่าพวกมึงเห็นลิงกันหรือเปล่าไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ลิงเป็นผีสวยมากเลยผู้หญิงคนนั้น นี่ฮะที่คุณพี่มะลิ
บอกว่าพ่อเขาบอกเอาไว้เนี่ย คุณพ่อเป็นพราน ค่ะ พ่อของนางมะลิ
เนี่ยเขาเป็นพรานป่านะครับอ่าซึ่งก็คือพ่อตาของพรานมานพอะ
แต่ว่า พรานป่าที่ชื่อดำริ นะฮะเนี่ยฮะพ่อของ พี่มะลิ พ่อตาของพราน
มานพเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยเป็นพรานป่าตอนนี้เลิกเป็น
แล้วเพราะมันมีเหตุคือในอดีตเนี่ยเคยเป็นพรานป่าประจำ
หมู่บ้านแล้วหลงป่าหลงในจุดที่ทั้งสี่ชีวิตเข้าไปหลงล่า
สุดนี่แหละที่ไปช่วยกันมาเนี่ยนะสี่ชีวิตกับสุนัขอีกสามตัว
เนี่ย คุณลุงดำริเนี่ยบอกว่าเคยหลงป่านะครับปัจจุบันอายุแปดสิบ
แล้วนะหูก็ไม่ค่อยได้ยินสายตาเริ่มฝ้าฟางเวลาถาม
อะไรก็ต้อง ให้ลูกสาวก็คือนางมะลิเขาเป็นล่ามให้ในการถาม
ตอบนะครับเอาเป็นว่านายดำริเล่าให้ฟังว่าตอนที่เป็นพราน
ป่า เคยแบกปืนแล้วเหน็บมีดเข้าไปในป่าเอาไปล่าสัตว์ไปหา
ของป่ามากิน แล้ววันนั้นเนี่ยอยู่อยู่ไปเจอว่านเครือเถาหลง
นะท่านผู้ชมคงรู้จักกันดีแล้วเครือเถาหลงเนี่ยตอนนั้นก็รู้
ข้อมูลมาก่อนว่าว่านเครือเถาหลงเนี่ยโอ้โหสรรพคุณเยอะแยะ
เป็นยาอายุวัฒนะด้วยก็หากเอาไปกินเนี่ยโอ้โหจะแข็งแรง
ชีวิตยืนยาวก็เลยเก็บค่ะเก็บว่านเครือเถาหลงจะเอากลับบ้านด้วย
ปรากฏว่าพอเก็บได้เสร็จปุ๊บไอ้ที่เดินเดินอยู่เนี่ยป่าเริ่ม
เปลี่ยนไปจับทิศจับทางการเดินไม่ถูกเดินไปไหนก็คล้ายกับ
วนกลับมาที่เดิมเจอแต่ต้นไม้ต้นเดิม นี่ฮะ ตอนนั้นนาย
ดำริบอกว่ารู้เลยว่าเจออาถรรพ์เข้าไปแล้วที่ไปเก็บว่านเครือ
เถาหลงมาตัดสินใจ วางว่านเครือเถาหลงลงกับพื้น แต่ก็ยัง
ไม่ดีขึ้นค่ะก็ยังเดินวนไปวนมาอยู่เหมือนเดิมก็เลยยกมือ
ขึ้นท่วมหัวแล้วก็บอกกับเจ้าป่าเจ้าเขาว่าเนี่ยลูกต้องขอ
ขมาลาโทษด้วยที่ไปหยิบว่านมา ถ้ารอดออกไปได้นะ จะเลิก
เป็นนายพรานเลย เลิกเป็นพรานป่าเลย แล้วมีดเนี่ยอาวุธคู่
กายเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ป่าแห่งนี้นี่แหละ จากนั้นก็เดินเท้า
ต่อทีนี้เดินต่ออีกไม่ถึงครึ่งวัน เจอทางออกครับ ออกจากป่าได้
ก็เลยทิ้งมีดเอาไว้ที่ป่าตามสัญญาแล้วก็เลิกเป็นพรานป่า
นี่ฮะ ก็ได้ลูกเขยมาเป็นพรานป่าแทนคือพรานมานพ
หลงป่าครั้งที่สองเนี่ยนายดำริบอกว่าเกิดขึ้นมาสี่สิบปีก่อนนะครับ
ตอนนั้นทำสวนปลูกผักอยู่แถวบ้าน อยู่อยู่มีคนในหมู่บ้านมาบอกว่า
เจอบ้านหลังหนึ่งในป่าแล้วบ้านหลังนั้นมีสมบัติ
พวกเครื่องทองเนี่ยเต็มบ้านเลยอยากให้ช่วยนำทางไปเอาสมบัติออกมา
แต่ว่าไปถึงแล้วหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะเคยหลงสองครั้งนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าป่าแห่งนี้นอกจากจะมีเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วน่าจะมีประตูมิติที่ทะลุไปสู่เมืองลับแลได้ด้วย
เที่ยววะเออ มันโล่งอะของมันโล่งได้อะ มันวนไปวนมาได้ เหลียวไปเห็นบ้านคน อ่ามันเจ้าวันบ้านไผ่โบรู้ แล้วที่ลงไปลงไปอีกก็ลงไปบ่ได้เป็นหน้าผา
มีเจ้าป่าเจ้าเขาบ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่

เป็นคนเป็นบ้านลับแหล
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการแก้บน

คนที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากป่าป่าได้อย่างปลอดภัยทั้งสี่คนเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะมีการจัดพิธีอุปสมบทหมู่เพื่อแก้บนให้กับเจ้าป่าเจ้าเขา
เพราะว่าบนบานกันเอาไว้นะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ออกค้นหา
คนที่จะบวชมีสองคนที่หลงป่าก็คือ
น้องโบ๊ทวัยสิบสี่กับนายวิโรธนะคะ
แล้วก็จะมีนายคำใสโสภาดีอายุสี่สิบปีคนนี้เป็นพราน
ที่ไปร่วมค้นหาที่ที่ฉันเล่าไปเมื่อสักครู่
ว่าขนาดพรานเองที่ไปร่วมค้นหาก็บนเอาไว้เหมือนกัน
ว่าถ้าเจอเดี๋ยวจะบวชก็เลยบวชด้วยกันเลย
นายปียะจันทรายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้พี่ชายของน้องโบ๊ทที่หลงป่า

คนค่ะที่จะบวชนะคะบวชที่วัดวังนกแอ่นท้ายหมู่บ้าน
ในช่วงเช้าของวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม บวชเจ็ดวัน
หลังบวชเสร็จน้องโบ๊ทบอกว่าจะนุ่งขาวห่มขาวต่ออีกเจ็ดวันเพื่อแก้บน
น้องโบ๊ทบนเอาไว้ตอนหลงป่าว่าถ้ารอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
นุ่งขาวห่มขาวก็เลยบวชเสร็จเดี๋ยวนุ่งขาวห่มขาวต่อเลย
ส่วนการแก้บนเดิมเนี่ยค่ะญาติตกลงกันว่าจะนำของเส้นไหว้
หัวหมูไก่ต้มผลไม้เหล้าขาวไปวางไว้ในป่า
ตรงจุดที่ทั้งสี่คนเดินเข้าป่าเพื่อทำพิธีแก้บนที่จุดนั้น
แต่สุดท้ายทุกคนตกลงกันว่าไม่สะดวกที่จะเข้าไป
เพราะว่ากว่าจะเข้าไปในป่าเนอะก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
ดูแลความปลอดภัยจะได้ไม่หลงอีกรอบอย่างนี้
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะต้องแบบลำบากไปด้วย
เพราะว่ามีคนเท่าคนแก่ด้วยที่อยากจะร่วมพิธีก็เดินเข้าไปไม่ได้
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะทำพิธีกันหน้าบ้านนะคะ
จุดทูปบอกเจ้าป่าเจ้าเขาตรงนี้แทน

ไปบนเขาไว้ก็รวมกันบวชนะนะ

น้องโบ๊ทมีเวลาก็จะให้ทำให้เขา ผมขาว

ก็เดี๋ยวจะทำพิธีแก้บนกันแล้วนะครับ
ทีนี้หลายท่านอาจจะถามถึงหรือว่าเป็นห่วง
แล้วสุนัขสามตัวเป็นยังไงบ้างล่ะ
ตั้งแต่ออกจากป่ามาได้วันนั้นพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมครับ
สุนัขสามตัวนี่ฮะ
วันนั้นก็หลงป่าไปด้วยกันกับเจ้าของ
สามตัวนี้เจ้าปีเตอร์เจ้ามอมเจ้าหมี
วันแรกที่ออกมาก็อิดโรยกันหมดอะ
ทั้งคนทั้งสุนัขนะครับตอนนี้สุนัขสามตัวนี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ขึ้นบินด้วยเฮลิคอปเตอร์ไป
แล้วก็เจอคนสี่คนเนี่ยสังเกตเห็นเนี่ย
ทีแรกคิดว่าเป็นหน่วยกู้ภัยด้วยกัน
สังเกตดูดีแล้วข้างล่างเอ้าเห็นสุนัขสีดำสองตัว
เพราะสีมันชัดอีกตัวหนึ่งมันสีแดงน้ำตาลน้ำตาลคล้ายพื้นดิน
ก็เลยไม่ชัดนะแต่พอเห็นสุนัขสีดำสองตัวเนี่ยโอ้โหใช่เลย

สีดำสองตัวนี่คือเจ้าปีเตอร์กับเจ้ามอมนะครับ
วันนี้เราได้คุยกับเจ้าของสุนัขทั้งสามตัวนะครับ
เจ้าของสุนัขสามตัวนี้คือนายไพรวัญญาบูธ
เป็นลูกชายของนางทองรัฐหนึ่งในผู้หลงป่า
เป็นเจ้าของสุนัขทั้งสามตัวเลย
นายไพรวัลบอกว่าหลังจากที่ได้เจอแม่เจอน้าสาวน้าชายแล้วก็น้องโบ๊ท
หลงป่ากันแล้วก็สุนัขทั้งสามตัวของเขา
ก็ถือว่าโชคดีที่ทุกคนแล้วก็สามตัวนี้ปลอดภัย
เขาก็เลยแก้เคล็ดด้วยการเปลี่ยนชื่อให้กับทั้งสามตัวนี้แล้ว
เอาแบบเป็นชื่อที่มีคำว่าบุญนำหน้าไปเลย
เพราะออกมาได้อย่างปลอดภัยเนี่ยถือว่าต้องมีบุญ
เจ้าปีเตอร์ เจ้าปีเตอร์เนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าบุญหลงนะฮะท่านผู้ชมครับ เอา เอาจากฝรั่ง
ส่วนเจ้ามอมนะ เจ้ามอมนี่ เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าบุญทิ้ง นี่นะฮะ เปลี่ยนเป็นเจ้าบุญทิ้ง
แล้วก็เจ้าหมี ซึ่งปกติชาวบ้านจะเรียกว่าเจ้าดำเนี่ย

อ่า มันจะจำชื่อใหม่มาได้หรือยัง นี่เพิ่ง เปลี่ยนเลยต้อง ฝึกเรียกบ่อย
คงต้องให้เวลามันหน่อยค่ะนะตอนนี้เป็นเจ้าบุญหลงเจ้าบุญทิ้ง
และเจ้าบุญรอด นายไพรวันบอกว่าสุนัขทั้งสามตัวมันเป็นพ่อลูกกันนะครับ
ปีเตอร์เนี่ยเป็นพ่อมอมกับหมีเป็นลูกส่วนแม่ของมันเนี่ย
คือเจ้าด่างนะเจ้าด่างเนี่ยคือเมียของปีเตอร์หรือว่าบุญหลงในปัจจุบัน
ด่างตายไปนานแล้วนะครับปกติเนี่ยสุนัขสามตัวนี้เป็นหมาบ้าน
ไว้เฝ้าบ้าน แม้ว่าจะเคยพาไปเดินป่าบ้าง
แต่มันไม่ใช่หมาแบบธรรมชาติของการพาเข้าป่าจำทางพานำทางอะไรอย่างนี้
นี่ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นตอนที่เข้าไปแล้วก็หลงป่าอยู่กับคนอีกสี่คนเนี่ย
มันก็เลยเหมือนกับมันก็อยู่กับคน แล้วไม่สามารถพาไปตามทาง อืม
ที่ว่าจะไปเส้นทางไหนออกไปทางไหนเนี่ยมันก็จำไม่ได้
เพราะมันเป็นหมาบ้านนะครับนอกจากเปลี่ยนชื่อให้แล้วนะครับ
เจ้าของบอกว่านิสัยมันเนี่ยดูเหมือนกับว่าพอออกจากป่ามาได้
ดูมันแปลกไป ดูมันเปลี่ยนไปนะคือปีเตอร์กับปีเตอร์หรือว่าบุญหลงเนี่ย
ปกติมันดุ มันชอบกัดคนเวลาเจอคนแปลกหน้า
แต่ออกมาแล้วมันดูแบบไม่ค่อยเห่า เออมันนิ่งๆไปเลยนิ่ง อืม
เงียบไปเลยอะอืม
ก็เคยไปเลาะหาเห็ดอะไรเคยไปครับผมนี่แหละพาไป
หาผักหวานหาอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อ้าวแล้วเวลาอย่างพี่ไปทุกทีเลย
มันก็พากลับมาถูกใช่ไหม ไม่ผมไม่ได้พามกลับไม่ใช่หมาพากลับ
เปลี่ยนนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยน ก็มันรอดมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะพี่
ถือเคสใช่ไหม มีตัวไหนชื่ออะไรบ้างครับ ครับ จะมีไอ้นี่จะเปลี่ยนเป็นบุญหลง
ไอ้ปีเตอร์พี่ใหญ่ แล้วก็จะเป็นลูกมันก็บุญทิ้ง
หลังจากออกป่ามาเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนครับเชื่องไม่เห่าใครเลย
อยู่เฉยนิ่งเลยแต่ก่อนมันกัดเขาอะแต่ก่อนเสียตังค์เลย
จากดุกลายเป็นเชื่องเลย ค่ะ นั่นน่ะสิ แต่ความจริงก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ
อาจจะแบบเหนื่อยอยู่หรืออะไรยังไงซึม เกิดอะไรขึ้นกับพฤติกรรมของมันเนี่ย
อาจจะต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญสัตวแพทย์ช่วยแนะนำใช่ไหมอ่า
หรือไม่ก็มันก็มันก็บนเอาไว้เหมือนกัน คือถ้าออกมาได้จะไม่กัดคนแหละ
ก็เป็นไปได้ นะเพราะเจ้าของบอกกัดคนจนต้องเสียตังค์อยู่หลายครั้งใช่ไหม